เขาไปร่วมทำพิธีบวงสวงท้าเวสวรรณห้าองค์
พร้อมกับทำพิธียกเสาเอกเสาโทสาราการเปลี่ยนงานนี้ท้ายพิธีมีการจุดประทัดเสียงท้ายด้วยจ้า
มาเลยงานใหญ่งานโตวัดหายโศกตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายนะคะ
มาดูหน่อยชาวบ้านเขาร่วมกันทำพิธีบวงสวงรูปปั้นองค์พ่อปู่ท้าวเวชสุวรรณห้าองค์นะ
สูงประมาณสามเมตรซึ่งมีทั้งสีแดงสีเขียวสีดำสีชมพูและสีขาวประดิษฐานอยู่ภายในวัดหายโศกนะคะ
ชื่อวัดดีมากเลยอะวัดหายโศก ใช่ เออไม่เศร้าเลย
ไปที่วัดแห่งนี้หายโศกแน่นอนนะคะพร้อมกับมีการร่วมประกอบพิธีขนทรายเข้าวัด
แล้วก็มีการสวดสะดอกเคราะห์ใหญ่ต่อชะตาเสริมบารมีแก้ปีชง
และทำพิธียกเสาเอกเสาโทสาราการประเรียนอโศกธรรมศาลา
หลังจากที่ประกอบพิธีบวงสวงเสร็จสิ้นทุกอย่าง
ก็จะต้องมีการจุดประทัดค่ะ
เป็นการจุดประทัดถวายองค์ท้าเวสุวรรณห้าองค์
โบ๊ะ

ซึ่งหลังจากสิ้นเสียงประทัดโบ๊ะ
ผู้ที่มาร่วมงานกรูกันไปเลย

จุดหมายปลายประทัดทั้งสองหาง

มีหางเดียวได้สองหางได้ไง ประทัดสองหางคือ สองตับ คุณดูโบ๊ะนี้ดิ ใช่ อ้าวตายแล้วโดนหลอก อ๋อนี่ โอ้มันระเบิดจริงเลยนะ แล้วปลายประทัดใหญ่มาก
ใหญ่มากเพราะว่าประทัดน่าจะเป็นประทัดใหญ่
เพราะว่าเวลาจุดก็ระเบิดแบบยิ่งใหญ่เหมือนกันเมื่อกี้นะ
เป็นแนวทางในการที่เขาจะไปต่อยอด
แล้วแต่ว่าจะเอาไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคไหม
จะเอาไปทำอะไรหรือบางคนเป็นเลข
เพื่อความเป็นสิริมงคลกับตัวเองก็ได้นะคะ
แต่แผงลอตเตอรี่ขายดีขายดีนะไม่อยากจะบอก

ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
แต่จริงก็เหมือนเป็นการร่วมกันทำบุญนะ

ใครโชคดีก็ว่ากันไปนะ